อยู่ครับมีชายคนหนึ่งคลั่งอลวาด

ทวงสมบัติกับญาติพี่น้องครับ
เขาจะทวงขนาดไหนไปดูเลยครับ

ไปหาหมอนะภาษี
คำสั่งหมอนภจิตอยู่ตรงทำไมไม่มาให้ดู

ไม่กินไม่กินมาหลายปีแล้ว

นี่ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนี่นะครับคุณผู้ชมครับ

อันนี้เบาแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่มาปราบปรามนะฮะ

ใช่ใช่นี่คือนายวรากรนะฮะอายุหกสิบสองปี
อยู่ในสภาพที่พูดจาวกไปวนมาครับ

เรื่องเงินเงินทองเรื่องที่อยู่
เสียงดังลั่นซอยเลยคุณ
คนข้างบ้านเนี่ยต้องออกมาดูคิดว่า
มันเกิดเหตุอะไรกันทะเลาะกันหรือเปล่า
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดเหตุรุนแรงนะครับ
โดยญาติเนี่ยของนายวรากรนะครับบอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิต
มีบัตรผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

แต่พักหลังเนี่ยนะครับนายวรากรเนี่ยไม่ได้ไปรับยาต่อเนื่อง
ก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งอย่างที่เห็นนะครับ

บางครั้งทำร้ายพี่สาวแล้วพี่สาวจะรู้ไหมล่ะ

ญาติญาติจึงบอกว่าคุณตำรวจไม่ไหวแล้ว
ช่วยพาไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวททีเถอะที่จังหวัดนครสวรรค์

อันตรายมาเยือนที่บ้านแน่นะครับ

ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณตำรวจนี่ไปแล้ว

ตอนนี้นะฮะไปพักรักษาตัวทำใจอยู่ที่โรงพัก ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจัดการเองจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
คุณขาดยาไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องกินนะเพราะว่าถ้าเกิดมันอะไรหลอนขึ้นมา

เขาเห็นเครื่องแบบแล้วเขาสงบเสงี่ยม สงบเสงี่ยมนะคะ

ไม่ใช่เรื่องขำนะถ้าเกิดว่าเขาอาการแบบคุ้มข้างรุนแรง
ไปอยู่โรงพยาบาลปลอดภัยกว่านะคะ